อันนี้ได้คุยกับลูกไหมครับว่าทำไมลูกถึงอยู่ดีถึงต้องการ สี่แสนที่มันค้างอยู่ที่แม่ตรงนั้น
มีแต่คุยว่าจะออกรถมอเตอร์ไซค์ให้วันไหนหนูอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ แม่ก็บอกว่าอุ้ยทำไมจะเอาคันใหญ่จังเลยลูก ถ้าเอาตัวท็อปก็แสนเท่าไหร่ล่ะดูกันไว้เนี่ย ครับมันราคาเท่าไหร่คุณแม่ อุ้ยเหรอ
อันนี้คือหลังจากที่คุยกับคุณป้าใช่ไหมแล้วคุณแล้วแล้วคุณป้าบอกที่หลานเขาบอกไหม
ที่ว่าเขาจะขอมอเตอร์ไซค์อะไรไม่เขาคุยกับแม่เขาเขาคุยที่ว่า
ที่มาบอกป้าแล้วป้าก็เลยบอกให้ไปเรียนกับแม่ที่กรุงเทพ
เพราะว่ารถมันคันใหญ่ป้าก็เป็นห่วงป้าก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมา
คือหนักที่ป้าต้องเป็น นี่ให้หนูดูนะ แสนเจ็ดหมื่นห้า
หมื่นห้าร้อยค่ะแล้วคุณแม่ว่าไงฮะ
แม่บอกว่าอยากได้จริงเหรอลูกมันคันใหญ่นะ
หมื่น แสนแสนเจ็ด เดี๋ยวนะคะ ดูก่อน แสนเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ แสนเจ็ดพันอืม
ก็ก็คุยกันอย่างเงี้ยมาตลอด ทีนี้ น้องเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่
พฤศจิกายนที่มีเรื่องของของสารที่ว่าได้เงินมาเนี่ย จนกระทั่งเนี่ยมาเกิดเหตุ
เขาต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนต่างๆคุณแม่ขาดการติดต่อไป
ติดต่อไม่ได้ถามไปก็ไม่ตอบไม่เจออะไรอย่างนี้เรื่องเงินเรื่องทอง
มันยากเหลือเกินเงินเขาอยู่ไหนอะไรยังไงมันมันจริงหรือเปล่า
ติดต่อกันตลอดแล้วที่เขาเอาแม่ไปออกข่าวแม่ก็ยังคุยกับเขา
ยังไม่รู้เรื่องเลยจนน้องสาวโทรมาอืมก็คุยกันอยู่ว่าจะออกรถให้เนี่ย
เราก็เลยงงว่าอ้าวก็ไม่เห็นลูกว่าอะไรนะ
เห็นแค่ทักมาว่า เดี๋ยวนะคะแม่จะอ่านก่อน
เพราะฉะนั้นแม่แม่คิดว่าในส่วนของแม่มันเกิดอะไรขึ้น
อยู่อยู่ดีดีมันมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ก็ เป็นเพราะหนูไม่ซื้อรถให้ดั่งใจลูกด้วย
ลูกอยากได้รถเขาอยากได้รถช่วงวันเกิดเขา
ธันวาที่ผ่านมาอ่าแม่ก็บอกว่าแม่ร่างกายยังไม่แข็งแรง
หูแม่ก็ไม่ได้ยินอืมแล้วแม่ก็เป็นเหมือนรองโควิด
อ่าแม่ก็ไปไปหาหมอทุกอาทิตย์ครับก็เลยเดี๋ยวให้ร่างกายแม่แข็งแรงก่อนนะ
เดี๋ยวแม่จะบินกลับคืนไปซื้อให้อืมอ่าค่ะเนี่ยก็คุยกันวันนั้นอะ
ที่ว่าน้องมาถามว่าแม่จะไปออกรายการโหนกระแส
กับช่องสามไหมพี่พี่เขาจะพากันไปออกแม่เอาใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลมาด้วยนะ
เราก็เข้าใจว่าเขาจะไปฟ้องรถเก๋งเราก็บอกว่าพร้อม
เราก็ถามเรื่องเงินเพราะว่าทุกทีคุยกันก็จะคุยเรื่องเงินเรื่องรถอืม
ก็จะคุยกับลูกเรื่องเงินเรื่องรถเพราะว่าลูกก็จะถามแม่เงินสี่แสนอะ
แม่เอาไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย คือคุณแม่ยืนยันว่าคุยกันตลอด
ถาม กันตลอด คุณป้า คุณแม่เขา เคยขาดการติดต่ออะไรไปไหมฮะ คุยกันตลอดนี่มีแชทมีอะไรให้นี่
อันนี้ป้าไม่ทราบเพราะว่าเขาคุยอยู่ในห้องป้าก็ไม่ได้ยุ่งด้วยเพราะว่า
ถามเด็กเขาเองเพราะว่าเขาคุยกับแม่เขาจะปิดห้องแล้วก็คุยกับแม่
แล้วเขาก็ปิดไม่ให้ได้ยินไม่รู้เขาคุยกันแม้แต่โทรหา
แล้วทำไมแม่แม่เขามาออกข่าวว่าป้าเอาญาติพี่น้องพ่อ
เอาไปใช้หนี้ล่ะคะเงินแสนทำไมออกข่าวให้ป้าเสียหมดเลย
เหรอคุณแม่ ไม่ไม่ได้ใช้หนี้ ที่เขาเขาขอยืมอะ
เขาก็คืนแล้ว แล้วก็ อันนี้คืนไม่คืน
ไม่รู้เพราะว่าหนูบอกให้ลูกไปถามเอาเองค่ะแล้วทำไมบอกว่า
เงินแสนแล้วเอาไปใช้หนี้เอาก็น้องเป็นคนบอกว่าเอาไปใช้หนี้
หนี้คือเงินหมื่นที่ยืมป้าไปดูแล อันนั้นหนูไม่รู้หรอกนะคะ
เพราะว่าหนูก็ฟังความจากลูกเพราะลูกพูดมาหนูก็ต้อง
คืออย่างนี้คือสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมว่าปัญหามันเกิดก็คืออย่างนี้
ค่ะเงินของน้องเนี่ยที่น้องประสบอุบัติเหตุ
จนต้องตัดขาข้างซ้ายเนี่ยตั้งแต่เข่าลงไปเนี่ย
มันอยู่สามก้อนณขณะนี้นะทนายรณรงค์ฮะ ครับ
อันนี้คือห้าหมื่น สองแสน สี่แสน ห้าหมื่น ค่ะ
ซึ่งคุณแม่อันนี้คือผู้ปกครองของเด็กเลยเขาเป็นผู้ปกครองร่วมกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะและแสนหนึ่งใช้ไปแล้วค่ะใช้สร้างบ้านใช้ให้ตาเท่าไหร่
ให้ปูอะไรก็แล้วแต่อะไรนู่นนี่นั่น ค่ะ เพราะส่วนมากอะเงินเงิน
เงินที่นอกเหนือจากไอ้สองแสนไปแล้วคือน้องเป็นคนใช้เอง
แต่เงินห้าหมื่นนี้ป้าเอามาน้องใช้เองเหรอค่ะน้องเอาไปซื้อหมูกระทะ
มากินทีโลสองโลแกป้าก็เห็นว่าแกหิวมั้งอะอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องคนเดียวไม่ไปไหนก็อยู่กินอยู่อย่างนั้นค่ะเพราะว่า
เอาแล้วทำไมเราไม่บอกหลานเราว่าเอ้ยเงินก้อนนี้มันโอ้โห
ก็บอกร่างกายเรามันเขาก็บอกว่าจะต้องเอาไว้ดูแลตัวเองยันเขาก็บอกว่า
เงินหนูเงินหนูแต่ป้าก็บอกว่าเห็นหลานร้องไห้เห็นหลานเสียใจ
ก็ตามใจก็ถามแม่เขาดูว่าป้าเลี้ยงเขายังไง
เพราะว่าเห็นอยากกินอะไรป้าก็ตามใจหมดคุณแม่เหตุผลที่ที่ที่ยัง
ยังไม่ไม่ให้เงินลูกสี่แสนส่วนหนึ่งเป็นเป็นเพราะอะไร
ก็กลัวลูกจะเอาไปใช้สุรุยสุราย ถ้าหากให้เงินเป็นก้อนไป
แต่ถ้าขอทีละพันหรือห้าร้อยแม่ก็โอนให้อืม
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง